เป็นเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางเลยในโลกออนไลน์
กรณีที่มีรถกระบะคันหนึ่งนะคะไปชนรถกับไปชนรถจักรยานยนต์
คือรถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะที่กลับรถออกมา
แล้วก็ฝ่าไฟแดงมาชนจนบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ด้านผู้บาดเจ็บก็วอนนะคะว่าให้รถกระบะที่ชนเนี่ยมามอบตัว
มาดูแลหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบาดเจ็บอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า
นี่ก็ถูกชนจนรถล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นกล้องติดรถยนต์เป็นกล้องติดรถจักรยานยนต์ค่ะ

บ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา

ระหว่างนั้นมีรถกระบะสีเขียว
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่ห้าสองห้าเจ็ดนครปฐม
ฝ่าไฟแดงออกมาแล้วก็กลับรถอย่างกระทันหัน
จากนั้นหักเลี้ยวเปลี่ยนเลนมาทางขวา
จนไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำไปแบบนี้แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ตอนนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สถานีตำรวจภูธรโพแก้ว
ก็พยายามติดต่อแล้วก็สอบถามไปยังผู้เสียหาย
ผู้เสียหายคือนายนัทพลหอมพวงผู้อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ

บอกว่าตอนนี้ให้ญาติเข้าไปแจ้งความตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

ทราบว่าคนที่ขับรถกระบะยังไม่มามอบตัวค่ะ

ก็บอกว่านอกจากกระดูกหายปลาร้าแตกก่อนหน้านี้แล้ว
มีอาการเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือสะบักหลังแตก
ตอนนี้ก็นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยเวช

บอกว่ากรณีเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น
ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
คือชนแล้วหนีกลับรถ
ทั้งที่มีไฟแดงสั่งให้หยุดรถแล้ว
ก็นี่แหละค่ะเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตอนนี้ทีมข่าวก็สอบถามไปยังสภ.โพแก้วนะคะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแต่อย่างใด
ซึ่งกรณีชนแล้วหนีแล้วก็ฝ่าไฟแดงดังกล่าว
ถือว่ามีความผิดอย่างชัดเจนนะคะ